คุณผู้ชมพูดถึงเด็กไปดูอีกมุมหนึ่ง
เสาร์ที่สองของเดือนมกราวันเด็กแห่งชาติ
พรุ่งนี้แล้วนะคะพรุ่งนี้เป็นวันหยุด
ทีนี้วันนี้หลายพื้นที่ก็จัดกิจกรรมวันเด็กด้วยนะคะ
ที่ฉันเพิ่งไปโรงเรียนลูกชายมาไปร่วมกิจกรรมเช่นเดียวกันนะคะ
คือหลายพื้นที่เนี่ยกิจกรรมก็สนุกสนานตามภาษาเด็กนะ
เขาชอบร้องเล่นเต้นโชว์แล้วก็มีการแจกของรางวัล
แล้วก็ธรรมเนียบรัฐบาลเขามีการจัดเตรียมสถานที่แล้วนะคะ
ส่วนที่ชัยหน้าจุดแรกที่จะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะ
ไฮไลท์อยู่ที่การแข่งขันวิ่งเปรี้ยวซุปเปอร์แมน
การแข่งขันวิ่งเปรี้ยวซุปเปอร์แมนเป็นยังไง

คือกติกาผู้เล่นต้องสวมใส่กางเกงในไว้ข้างนอก
แล้วอุ้มลูกโป่งไปวิ่งรอบเก้าอี้
พอจะผัดกับเพื่อนเนี่ยคุณผู้ชมดูตามเลยนะ
ก็ต้องถอดกางเกงในออกแล้วให้เพื่อนใส่ให้

สิ่งที่มันเป็นประเด็นแล้วก็เรียกเสียงหัวเราะให้กับคนที่ไปดู
ก็คือการถอดกางเกงในเพื่อนบางคนคือถอดผิดไง
ยังไงคะ คือเอากางเกงจริงออกมาด้วยอะ คือมันจะกลายเป็นแบบล่อนจ้อนนะคะ

คือกลายเป็นว่าเรียกเสียงหัวเราะให้กับคนผู้
แม่ผู้ปกครองที่ไปดูหลายคนก็สร้างรอยยิ้มได้นะคะ
นี่เป็นภาพกิจกรรมวันเด็กที่จัดขึ้นที่โรงเรียนวัดฝาง
แล้วก็โรงเรียนใกล้เคียงในจังหวัดชัยนาธนะคะ
ส่วนที่จังหวัดยาลาค่ะมีการจัดกิจกรรมงานวันเด็กล่วงหน้า
ล่วงหน้าเพราะถือว่าเป็นโบนัสให้กับเด็กเพราะพรุ่งนี้เขาต้องไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่
วันนี้ก็สนุกสนานกับเพื่อนที่โรงเรียนกันก่อนนะคะ
โดยเฉพาะที่โรงเรียนอนุบาลประณีตยะลาค่ะผู้ปกครองนักเรียนเดินทางมาร่วมกิจกรรม
ก็มีการแสดงความสามารถมีการเต้นของน้องบนเวทีเป็นเวทีของนักเรียนทั้งนั้นเลยนะคะ
นอกจากนั้นมีการแจกของขวัญของรางวัลที่ได้รับมาจากผู้ใหญ่ใจดี
เด็กได้ของรางวัลไปคนไหนลูกคนไหนยิ้มคนนี้อาจจะยังไม่ได้ของขวัญนะ
แต่มีบางคนที่ได้ของขวัญเขามีรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับเด็กนะคะ
ขณะที่โรงเอ่อโรงเรียนอนุบาลยะลามีการจัดกิจกรรมกลางแจ้ง เล่นเกม จับฉลากของรางวัล
ซึ่งโรงเรียนก็ได้รับการสนับสนุนของขวัญจากใครที่ไหนจากผู้ปกครองของนักเรียนนั่นแหละ
นอกจากนี้ก็ไปขอมาจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนบริษัทห้างร้านต่าง
ตลอดจนบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลยะลาเพื่อมาสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆนะคะ
เขาเองก็มีการนี่ไงโรงเรียนสุขานารีซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ของจังหวัด
มีการจัดเวทีร้องเล่นเต้นโชว์ให้น้องแสดงความสามารถแบบนี้นะคะ
เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าอนาคตของชาตินะคะ
เราก็ให้ความสำคัญกับน้องเปิดพื้นที่ให้น้องได้แสดงออกนะคะ
คือพ่อแม่ผู้ปกครองสิ่งที่ทำคือเอามือถือถ่ายคลิป
เก็บไว้เป็นภาพประทับใจให้น้องดูตอนโตไง
ตอนเด็กดิฉันไม่มีนะแบบนี้ฉันก็เลยไม่ได้ดูว่าตอนเด็กดิฉันเต้นยังไง
โรงเรียนเนี่ยคุณผู้ชมค่ะก็มีการนำบ้านบอลนะขนาดใหญ่มาให้น้องได้เล่นด้วย
แล้วแต่ละคนก็เล่นฟรีสนุกสนานสร้างรอยยิ้มกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะส่วนที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะมีการจัดเตรียมสถานที่งานวันเด็กไว้บ้างแล้วนะคะ
จุดนี้ความสำคัญคือวันพรุ่งนี้แหละ
และมีการนำหุ่นจำลองไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่างมาจัดแสดงที่สนามย่า
ด้านหน้าตึกสันติมัยตรีตั้งแต่เมื่อวานนี้
ซึ่งเจ้าหน้าที่จากกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ได้รับการสนับสนุนจากอุทยานไดโนเสาร์โลกภูกุ้มข้าว
หรือพิพิธภัณฑ์สิรินทรที่จังหวัดกาลสิน
นอกจากนี้ได้รับการสนับสนุนจากพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงที่ขอนแก่น
เขาบอกว่าไดโนเสาร์ทุกตัวเป็นสายพันธุ์ที่พบในประเทศไทย
จุดนี้เน้นการให้ความรู้กับน้อง
ดีค่ะเที่ยวแบบมีสาระ
มีสาระมีสาระจุดนี้ธรรมเนียบ
ส่วนช่วงเย็นวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็คือลุงตูบิ๊กตูนี่แหละค่ะ
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าเดี๋ยวจะมอบของขวัญ
แล้วก็ถ่ายภาพร่วมกับบุตรของข้าราชการประจำธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
ก่อนที่จะเป็นประธานงานเด็กงานวันเด็กแห่งชาติในวันพรุ่งนี้
ไฮไลท์ของทุกปีแน่นอนค่ะเก้าอี้เหรอเก้าอี้นายกใครก็อยากนั่งนะคะ
แต่ว่าคนที่จะนั่งจริงเนี่ยที่ไม่ใช่เด็กเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวต้องรอหลังเลือกตั้งนะเกี่ยวไหมเกี่ยวกับวันเด็กไหมไม่เกี่ยว
เกี่ยวสิใครจะได้นั่งจริงแต่น้องเนี่ยคืออยากนั่งนะ
อยากนั่งเก้าอี้นายกแล้วก็ทุกปีเนี่ยคือใครได้นั่งเนี่ย
ก็จะยิ้ม หน้าบานแฉ่งเลยคุณเคยไหมคะเคยเด็กไหม

เป็นมนุษย์นะคะเราต้องเคยเด็กแต่ถ้าถามว่าเคยมาทำเนียบรัฐบาลไหม

ก็ดีนั่งได้ตอนนี้ก็ยังนั่งได้อยู่ทุกวันนะคะ
น้องสนใจไปกันได้พรุ่งนี้